คุณผู้ชมฮะวันนี้โอ้โหมันร้อนจริงนะฮะ
อุณหภูมิอาจจะอยู่ที่สี่สิบกว่า
แต่ดัชนีความร้อนคือความรู้สึกความร้อนมันอัธลุไปห้าสิบกว่าแล้ว
แล้วก็ตัวเลขคราวก่อนนะฮะทะลุอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่คราวนี้ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส

เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเฝ้าระวังผลกระทบ
จากเรื่องของดัชนีความร้อนนะฮะ

ระดับอันตรายถึงอันตรายมาก
มีอยู่สามพื้นที่ที่อุณหภูมิจะสูงขึ้น
แต่ระดับที่อุณหภูมิ สี่สิบ กว่าองศาเซลเซียส
แต่ดัชนีความร้อนหรือความรู้สึกถึงความร้อนต่อร่างกายมนุษย์
แตะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
คุณผู้ชมฮะได้แก่พื้นที่บางนาครับในกรุงเทพมหานคร
แหลมชะบังชนบุรีแล้วก็ภูเก็ต

เพราะว่ามีค่าดัชนีความร้อนสูงถึง ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส
คุณผู้ชมดูหน้าจอไว้นะครับสีแดงจัดแล้วนะฮะแดงเข้มแล้วนะครับ
ส่วนพื้นที่รองลงมานะฮะมีค่าดัชนีความร้อนอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
ถือว่าระดับอันตรายก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
แล้วก็รองลงมาอีกคือค่าดัชนีความร้อนแตะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส
อยู่ในระดับอันตรายก็คือที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ย้อนกลับไปหน่อยในสามพื้นที่ทั้งกรุงเทพเขตบางนานะครับ
แหลมชะบังชนบุรีแล้วก็ที่ภูเก็ต
ที่มีค่าดัชนีความร้อนที่ ห้าสิบสี่ องศา อยู่ในระดับอันตรายมากเพราะอะไรคุณ
มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดลมแดดหรือว่าฮิสโตรกได้นะ
ถ้าคุณอยู่กลางแดดนานนะครับ
แน่นอนมีผลกระทบต่อสุขภาพอาจจะถึงแก่เสียชีวิตได้
คำแนะนำนะฮะขอให้ท่านสังเกตตัวเองโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง
เลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งหากจำเป็นควรสวมหมวกแว่นกันแดด
เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีทำงานกลางแจ้ง

จะได้มีคนช่วยท่านได้นะครับเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าอุณหภูมิความร้อนสมมุติมัน สี่สิบ องศาเซลเซียสบ้านเราเนี่ย
ก็ประมาณนั้นอยู่แล้วนะโอ้แต่ก่อนเราไม่เคยถึงสี่สิบเลยนะคุณ
แต่ก่อนสามสิบหกก็ร้อนจัดจ้านแล้วนะฮะ
แล้วคือเขาบอกว่าช่วงแบบหลังจากนี้อีกสามปีช่วงสามปีนี้

ไปแตะเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะสำหรับอุณหภูมินะ
กว่าองศาเซลเซียสแต่ที่เราสัมผัสความร้อน
ได้ถึง ห้าสิบ กว่าองศาเซลเซียส หรือว่าเป็นค่าดัชนีความร้อนเพราะอะไรคุณ
มันมีปัจจัยหลายอย่างวันนั้นผมฟังนักวิชาการ
อย่างเช่นถนนทำไมถนนมันสะท้อนความร้อนเข้าสู่ร่างกายเรา
สิ่งสะท้อนต่างมากมายตึกรามบ้านช่อง
อากาศที่มันถูกกดเอาไว้ไม่ถ่ายเท
มีหลายอย่างที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คนเรารู้สึกถึง
ความร้อนได้มากกว่าปกติ
ดังนั้นก็เตือนกันไว้นะฮะวันนี้มีการประกาศเตือน
ดัชนีความร้อนพุ่งไปถึงห้าสิบสี่องศาเซลเซียสนะฮะ